รถตู้รับส่งนักเรียนครับไปชน
เบรกไม่อยู่ไปชนรถคุณผู้ชม
คันนักเรียนในรถนี่บาดเจ็บกันไปเยอะมากมายทีเดียวนะฮะ

เป็นภาพวงจรปิดเห็นพอดีครับ

แล้วรถตู้เนี่ยมาข้างหลังนี่ฮะ
บะกระเด้งไปโดนรถเก๋งคันหน้าสีขาวอีก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนโพพระยาท่ามเรือหมู่ห้าตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

รถตู้รับส่งนักเรียนบรรทุกผู้โดยสารมา

พุ่งชนกระบาดคันหน้านะฮะ
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยก็เขากำลังชะลอนะ
มันมีแยกไฟแดงอยู่แล้วก็กระบะก็ไปชนรถเก่งอีกทีหนึ่ง

โดยเฉพาะเด็กกันที่อยู่ในรถรับส่งนักเรียน
พากันกรีดร้องด้วยความเจ็บแล้วก็ความตกใจแล้วครับ
เสียขวัญกันใหญ่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ

มูลนิธิร่วมกับตันยูแล้วก็ป่อเต็กตึง
รวมทั้งสมาคมกู้ภัยอ่างทองเข้าไปช่วย
เด็กนักเรียนชายหญิงบาดเจ็บหกคนอายุหกถึงสิบห้าปี
นำตัวไปส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญนะครับ
คุณหมอก็ตรวจอย่างละเอียดแล้วก็ให้กลับบ้านไปพักฟื้นได้แล้ว
ส่วนนักเรียนที่บาดเจ็บเล็กน้อยก็มีหลายคนเหมือนกัน
ก็ไปนั่งรออยู่แล้วก็มีผู้ปกครองเนี่ยทยอยมารับอยู่ที่ริมถนนนะครับ
เหตุการณ์ชนกันสามคันรวดแบบนี้ทำให้รถซิตี้สีขาวคันหน้าสุดเนี่ย
ทะเบียน สามกไก่พศเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพเนี่ยถูกชนท้ายเสียหายไป
แต่ที่หนักเนี่ยน่าจะเป็นกระบะแล้วครับ
เพราะว่าตัวเองโดนชนท้ายกระเด้งไปชนหน้าอีกทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
กระบะทะเบียนบ่อใบไม้ททหารสองเก้าสามอ่างทอง
ส่วนรถตู้รับส่งนักเรียนทะเบียนนอนหนูขอไข่
สองหนึ่งเจ็ดสองอ่างทองก็เสียหายด้านหน้าก็พังยับแบบนี้เลยนะครับ
คนขับรถตู้นางสำรวยอายุห้าสิบห้าปีเป็นผู้หญิงนะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก่อนเนี่ยขับรถไปรับนักเรียนมา
เดี๋ยวกำลังจะไปส่งโรงเรียนอนุบาลวัดนางใน
ลงสะพานมากำลังขับนะฮะเดี๋ยวจะชิดขวาแล้วจะกลับรถแล้ว
แต่เบรกมันชำรุดเขาบอกว่าเบรกไม่อยู่นะฮะพุ่งชนคันหน้าอย่างจังเลย

เป็นหลักฐานทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีกับคนที่ผิดต่อไปนะครับแน่นอนรถตู้คันแรกชนเขาก็ผิดเต็มๆแหละนะ